ฉันต้องทำให้เท่าคุณอรัชพร

เพราะว่าต้นปีเนาะหลายคนอยากจะเช็คดวงว่า
เป็นยังไงกันบ้างในปีหกศูนย์ในแนวทางการดำเนินชีวิตเป็นยังไง

ช่วงที่สองดีกว่าเดี๋ยวช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวในวงการบันเทิงกันก่อนดีกว่าค่ะ
มากันที่ข่าวแรกเลยนะคะต้องบอกว่าผนึกกำลังของสองร็อกเกอร์ต่างวัยแล้วกัน
สำหรับพี่หนุ่ยอำพลแล้วก็พี่เสกโลโซ
คู่นี้สองแนวสองสไตล์กันเลยแต่ว่าไม่ทิ้งนะคะไม่ทิ้งชาวใต้
ขอจัดกำลังจัดคอนเสิร์ตเพื่อหารายได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ค่ะ

ทำตามได้ทุกเพลงเอาจริงนี่ต้องบอกว่าถูกอกถูกใจชาวร็อกนะคุณ
แล้วก็ได้บุญกันด้วยทั่วเลยทีเดียวสำหรับกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศล
เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้ค่ะ
เพราะว่างานนี้โต้โผใหญ่อย่างหนุ่ยอำพลของงัดเพลงฮิตเพลงดังในอดีต
มาให้สาวกแฟนเพลงได้ชูมือขวากันอีกครั้งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเอาไปเลยแผลในใจเติมน้ำมันหรือว่าไว้ใจ
แถมยังได้พระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มสอนรามค่ะมาร่วมแจมบนเวที
จับไมค์โชว์เสียงร้องในเพลงบอกมาคำเดียวของร็อกเกอร์ชื่อดังอีกด้วยค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะคะก็ต้องอีกหนึ่งร็อกเกอร์ชื่อดังเช่นกันเสกโลโซ
ไม่พลาดหยิบเอาเพลงฮิตมาโชว์ลูกคอทำเอาแฟนเพลงที่มาชมคุ้มค่าแบบสุดๆค่ะ
เพราะว่านอกจากจะได้มันกับคอนเสิร์ตจากนักร้องในดวงใจทั้งสองคนแล้วนะคะ
ก็ยังได้ร่วมทำบุญช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ที่ประสบภัยน้ำท่วมกันอยู่ด้วยค่ะ
ผมต้องขอชื่นชมพี่มากแล้วก็อยากบอกว่าพวกเราเนี่ยรักพี่หนุ่ยเสมอ
แล้วก็สิ่งที่พี่หนุ่ยทำในวันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากครับ
ดีที่สุดที่พี่น้องนักดนตรีทำได้เสกคือทุกคนพี่ติ๊กทุกคนนะครับ
ที่เขา ทำงานจริงจังตรงนี้ไปเลย
แต่ใครที่จะส่งอุปกรณ์น้ำดื่มอาหารแห้งอะไรไปก็ดี

ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นห่วงอาการของคุณพ่อค่ะ
คุณชุมพรเทพิทักษ์ก็ยังป่วยหนักอยู่
แล้วก็นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลในขณะนี้ค่ะ
แต่ว่าคุณหนุ่มเองก็อยากจะช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้
ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วม
ส่วนเรื่องอาการป่วยของคุณพ่อค่ะ

ที่จะให้รายละเอียดอะไรมากมายค่ะ
ก็ในฐานะที่มีคุณพ่อเป็นคนปากใต้นะครับ
กำลังใจนะครับแม้ว่าพวกเราเนี่ยอยู่ทางนี้
เขาอาจจะติดภารกิจที่อาจจะไม่ลงพื้นที่ได้
แต่เราก็สามารถที่จะมารวมตัวกัน
เพื่อจะช่วยเหลือนะครับพี่น้องชาวใต้
ในลักษณะอื่นเราคนไทยไม่ทิ้งกันครับ
เห็นแบบนี้แล้วเอาไปเลยนะคะไม่ใช่มือขวา

เห็นแบบนี้ต้องบอกว่าใจพวกพี่เนี่ยหล่อมากจริงนะ
น้ำใจของคนไทยยังไม่จบแค่นี้นะคะ